เหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องนอน

เห็นภาพแล้วโหยใจหายวาบเลยเป็นห่วงเด็ก

แล้วปรากฏว่ามีโจรขึ้นบ้านแล้วเข้าไปในห้องนอนเลยนะ

โอ้โหคุณผู้ชมคนเป็นพ่อเป็นแม่ใจหายวาบเลยนะ
เห็นภาพภาพนี้ลูกสาวอายุสองขวบนอนอยู่
คนร้ายเข้าไปเป็นผู้ชายผม skinhead ผมสั้น
เอามือไปแตะแตะจับจับจับบนที่นอน
เหมือนกับจะหาของหาอะไรที่จะข

อ่าไฟมันมืดอยู่อ้าวแล้วเด็กนอนอยู่

นี่ค่ะสุดท้ายเด็กสะดุ้งตื่นร้องไห้เสียงดัง
คนร้ายก็เลยปีนหน้าต่างหนีออกไป
พอพ่อกับแม่ได้ยินเสียงลูกร้องก็วิ่งเข้ามาในห้อง
ก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้

วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านนะคะ
ไปคุยกับนางสาวกาญจนาค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายก
นางสาวกาญจนาบอกว่าเธอกับสามีติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในห้องนอน
เอาไว้ดูลูกสาววัยสองขวบเพื่อความปลอดภัย
ถ้าลูกตื่นถ้าลูกขยับตัวอะไรก็จะได้เข้าไปหาลูก
วันเกิดเหตุเธอกับสามีติวหนังสืออยู่หน้าบ้าน
เที่ยงคืนครึ่งได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้เสียงดังมาก
วิ่งเข้าไปดูก็ไม่เห็นใคร

ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โหสิ่งที่เห็น
คนร้ายปีนเข้าไปในห้องนอนลูกสาว
ยังดีที่ลูกสาวไม่เป็นอะไรนะคะ
เห็นคลิปแล้วโอ้โหสามีวิ่งเลยวิ่งตาม
ไล่ตามคนร้ายว่ายังอยู่แถวนั้นหรือเปล่า

มันมีที่นาแล้วก็มีคูน้ำกั้นอยู่ด้วย
ก็ไม่เคยแบบให้ใครเข้ามาจับมาอะไรอย่างนี้ด้วยมันมาคำคำเหมือนแบบมองมองแล้วก็มาคำบนที่นอนเลยนะ ถ้าเกิดเป็นคนร้ายเนี่ยก็งงว่าทำไมมันถึงไม่ไปไปค้นในตู้เพราะในตู้เนี่ยมันมันก็มีของมีอะไรอยู่เงี้ยแต่มันมาจับจับบนที่นอนอย่างเงี้ยอืมก็งงว่ามันมาคำอะไรแล้วก็เปิดไฟด้วยนะ

เปิดไฟแล้วก็กำลังจะเปิดประตูเข้ามาในตัวเรือน

แต่มันน่าจะได้ยินเสียงคนกำลังเดินเข้า
ก็เลยวิ่งสวนเข้าไปแล้วรีบปิดประตู
นี่ค่ะ โอ้ โหเธอเลยบอก ใหญ่อื
รีบช่วยกันออกตามหาคนร้ายตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ตั้งแต่หลังเกิดเรื่องก็รีบออกตามหาคนร้ายกันเลย

สิ่งที่เจอคือเจอรองเท้าข้างหนึ่ง

ตกอยู่ในซอยหนองปลาจีนอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่
เนี่ยค่ะตกอยู่ข้างนึงแบบนี้
คงจะหลุดตอนที่ตัวเองหลบหนีนะคะ
คนร้ายน่าจะหนีไปไม่ไกล

แล้วก็หนีไปในความมืดตามตัวไม่เจอ
ส่วนลูกสาวเองด้วยความเป็นเด็กอายุเพิ่งสองขวบ

เด็กก็จำอะไรไม่ได้เด็กสองขวบอะค่ะ
เด็กบอกเด็กไม่รู้เด็กแค่แบบตกใจร้องไห้
ก็พยายามที่จะตามหาคนร้ายนะคะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรแถวนั้น
แล้วก็ฝากคนที่อยู่แถวนั้นด้วยค่ะ
ถ้าใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสนิดนึง
ตอนนี้ก็เลยกังวลใจนอนไม่หลับกันเลยเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้อะค่ะ
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกนะคะ
แต่ดูจากกล้องวงจรปิดก็ถือว่าชัดพอสมควรแม้ว่าจะมืดนะในห้อง